เรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้าง
ชาวบ้านที่เขาว่างเว้นจากงานประจำเขาไปหาอาชีพเสริมเป็นอะไร

นี่ค่ะเขาก็ใช้เวลาว่างจากงานหลักออกไปตระเวนแย่ไข่มดแดง
ก็จะนำไปขายไงคะสร้างรายได้เป็นรายได้เสริมที่ดีมากเลยนะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้ไข่มดแดงเนี่ยเม็ดมันใหญ่เม็ดเป้งเลยสมบูรณ์ด้วย
แล้วราคาก็สูงคือกิโลกรัมละสามถึงสี่ร้อยบาท
นี่นางนเรศเขียวมั่นพร้อมกับสามีค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเลยนะคะ
อยู่ที่บ้านหัวถนนตำบลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
มาพร้อมกับอุปกรณ์ในการแห่และหาไข่มดแดง
ตามหารังไข่มดแดงที่อยู่บนต้นไม้แบบนี้ เออ
พอเจอปั๊บจะใช้แป้งมันสัมปะหลังโรยใส่ตะกร้าไว้

ไข่มดแดงใช่ไหมแล้วจะใช้ลำไม้ไผ่ยาวหลายเมตรผูกติดกับตะกร้า

คือให้มันเป็นรูปถุงเอาไว้มันจะได้ล่วงลงมาในนั้น
ไม่ให้มดแดงที่แห่ไปในรังตกลงพื้น

นี่ค่ะขั้นตอนการแยกไข่กับตัวแม่เป้ง

เขาก็จะใช้กระจาดหรือกระด้งหรืออะไรก็ได้
เนี่ยนะเอามาฝัดนะฝัดไปจนกว่ามดแดงกับไข่มันจะแยกออกจากกัน
พอแยกตัวมดแดงกับไข่ออกจากกันเรียบร้อย
เราก็จะได้ไข่มดแดงสีขาวเหมือนเม็ดไข่มุกแบบนี้
ใบตองเขาหาเก่งมากนะทั้งใหญ่แล้วเยอะด้วย
ใช่แล้วแล้วคุณนเรศเนี่ยบอกอีกด้วยว่าแต่ละวันที่ออกหาเนี่ยนะ
หาได้วันละ สี่ถึงห้า กิโลกรัมคุณลองคิดนะกิโลกรัมละ สามถึงสี่ร้อย บาท
วันหนึ่งเป็นพัน หนึ่งพันห้าร้อยถึง
สองพัน บาทสำหรับไข่มดแดงเนี่ยโอ้โหหลายๆคนรู้ดีอยู่แล้วว่า
ทำเมนูได้หลากหลายมากต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยเลย
ในพริบตา ใช่ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวไข่มดแดงเนาะ
ห่อหมกไงหมกไข่มดแดงแกงส้มไข่มดแดงแกงผักหวานไข่มดแดง
ยำไข่มดแดงเยอะสารพัดเมนูแล้วราคาก็ดีด้วย
ก็เป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้
จากการว่างเว้นจากงานประจำของชาวบ้านที่นี่นั่นเองจ้า
ต้องยอมรับเลยว่าหาเก่งจริง